เขาบอกว่าตัวต่อบุกมายึดห้องเลย
ปล่อยไว้นานจัด ต่อต่อจะมายึดบ้านแล้วจ้า นั่นน่ะสิ

ห้องครัวของชาวบ้านในหมู่บ้านไซงามตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ในวันนั้น
คืนนั้นคุณผู้ชมเจ้าของบ้านเขากลับมา

โอ้โหไอ้ที่วางกระทะ

มันถูกยึดไปด้วยรังต่อรังใหญ่เลย

ใหญ่ขนาดนี้ไม่ไหวหรอกครับ
โดนต่อต่อยและเรื่องใหญ่เรื่องยาว

กันแต่ก่อนจะมาเคลียร์เรื่องต่อต่อย
มาดูซิว่าเจ้าหน้าที่เขาจะเคลียร์รังต่อนี่ยังไง
วิธีการของเขานะครับจากที่เราเคยเล่าให้ฟัง
คุณชิสาส่วนใหญ่เขาใช้ไฟเลยใช่ไหมจุดไฟเลยนะ คือเผาเลยอะ
แต่ตอนนี้ เมื่อวันนั้นที่เขาลงพื้นที่ไปยังไม่ถึงขั้นเผา

แล้วก็ทำการชุบ
เศษพงเศษผ้าให้มันมีกลิ่นน้ำมันการ์ด
แล้วไปอุดตามรูต่างของรังต่อ
เขาบอกว่าทำแบบนี้แค่นี้พอ
ทำไมตัวต่อสลบเหมือดหมดแล้ว
นั่นแหละฮะเขาบอกว่าเหมือนใช้พวกสำลีด้วยนะ
น้ำมันเบนซินไปอุดตามจุดต่างผ้าด้วยอะไรก็ได้
อุดเอาไว้แบบนี้ตัวต่อมันสลบเสร็จปั๊บทำไง
เอาออกมายกออกมาทั้งหมดนั่นเลย
เดี๋ยวเอาออกไปทำการทำลายด้านนอกต่อไป
เจ้าของบ้านนะฮะมาชี้แจงให้ฟังเลยเพราะว่าหลายคนสงสัย
เอ้าคุณปล่อยบ้านให้มีต่อเนี่ยนะมาทำรังขนาดนี้ได้อย่างไร
ตัวเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังอย่างนี้ปกติไม่ค่อยอยู่บ้านอยู่แล้ว
จะเดินทางไปไปมามาระหว่างกรุงเทพกับปลาจินบุรี จ้า
คือตอนแรกเจ้าของบ้านเขาเห็นแล้วมีรังต่อ
แต่ตอนนั้นมันนิดเดียว หลังเล็ก
แล้วก็ออกจากบ้านไปกรุงเทพ
แต่ก็คงจะทิ้งไว้หลายวันอยู่แล้วมั้ง

ก็เลยกลับมาอีกทีไอ้ยักษ์จากที่เห็นเล็กมันโตใหญ่
โอ้โหสร้างเป็นหมู่บ้านใหญ่โตเลยนะเนี่ย
เป็นคฤหาสราชวังเลยทีเดียว

ถ้าเรียกเป็นหมู่บ้านต่อก็คือเหมือนกับว่ามันเปิดเฟสหนึ่งเฟสสอง

ไปแจ้งให้ทีมกู้ภัยมาช่วยหน่อยอะโชคดีอยู่เหมือนกันที่ไม่มีใครโดนต่อต่อยนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่งั้นละยุ่งแน่นอน ยาวบอกเลย อ๋อ ค่ะ เออตกลงว่าต่อต่อยใช่ไหม แล้วต่อยนานยัง ต่อต่อยเอ๊ะต่อยต่อยต่อยต่อต่อยเน่ ไม่ยาว แล้ว เอ๊ะไม่ไม่ต่อต่อต่อต่อยเห็น นะไม่ ดิฉันถามว่าต่อยอะต่อยนานยัง อะแล้วแต่คุณละกัน เดี๋ยวจะโดนดิฉันต่อยนี่แหละ ทีนี้จบแล้วเรื่องต่อ
ต้องมาสาวความยาวต่อความยืดกันหรอกครับคุณผู้ชม